คุณผู้ชมไปดูเรื่องของสมาร์ทโฟนยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง
ที่ทดสอบประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้
ด้วยการผสมผสานกับลีลาการระบำใต้น้ำ
ซึ่งผู้ที่จะสามารถระบำใต้น้ำได้

ทั้งการกลั้นลมหายใจแล้วก็การลอยตัวบนผิวน้ำแบบงดงามทีเดียว
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ ลีลาเคลื่อนไหวใต้น้ำที่สวยงามไปตามจังหวะดนตรี แต่แฝงไปด้วยความแข็งแรงของเงือกสาวทีมระบำใต้น้ำดีกรีทีมชาติไทย ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของการร่วมพิสูจน์ความสามารถในการ

บัลเล่เล็ก หรือท่ายกขานอนหงาย
สีสันที่ชวนดูระบำใต้น้ำ

นักระบำใต้น้ำยังต้องใส่ชุดว่ายน้ำที่สวยงาม
และแต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็ม
ในการแสดงหรือการแข่งขันแต่ละรอบ
นักระบำใต้น้ำต้องลอยตัวและดำอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานาน
นอกจากจะใช้อุปกรณ์บีบจมูกช่วย
ยังต้องฝึกเทคนิคการกลั้นหายใจ

แล้วก็มีการกลั้นหายใจใช่ไหมคะน้องพิม ค่ะก็จะกั้นหายใจ
ปกติซ้อมก็จะกั้นหายใจประมาณห้าสิบเมตรนะคะทางยาว
เพื่อให้วอร์มปอดนะคะให้ปอดขยาย
เวลาเล่นระบำใต้น้ำก็จะได้ทำได้นานอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นค่ะ
สิ่งสำคัญที่สองเงือกสาวดีกรีทีมชาติไทยย้ำว่าต้องมี
คือใจที่รักการว่ายน้ำและต้องหมั่นฝึกซ้อม
พวกเธอใช้เวลาฝึกซ้อมนานหลายปีถึงจะก้าวขึ้นมายืนในตำแหน่งนักกีฬาระบำใต้น้ำทีมชาติไทย ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน